ช่วงค่ำที่ผ่านมาค่ะที่สถานีขนส่งลำปาง
มีเหตุการณ์ที่รถทัวร์อยู่ดีก็พุ่งเข้าไปนะคะ
ที่บริเวณที่นั่งพักของผู้โดยสารที่กำลังรอขึ้นรถโอ้โหผู้โดยสาร
หนีตายกันกระเจิงเลยค่ะซึ่งมีผู้ได้รับบาดเจ็บจากเหตุการณ์นี้ห้าคน

โอ้โห ลุกกันแทบไม่ทันเลยนะคะ อืม อยู่ดีดีก็พุ่งเข้าไป
และผู้โดยสารที่นั่งรอรถก็นั่งรอกันอยู่เยอะเลยนะคะ เป็นภาพนาทีที่รถโดยสารประจำทางสายกรุงเทพคลองลาน
เป็นรถแทนวินสายกรุงเทพเชียงใหม่ อยู่ดีๆก็เนี่ยค่ะ พุ่งเข้าไปในที่พักของผู้โดยสารสถานีขนส่งจังหวัดลำปาง
ถนนผลโยธินตำบลศพตุ๋ยอำเภอเมือง คนที่นั่งรอขึ้นรถก็วิ่งหนีเอาตัวรอดกันนะคะ
มีคนบาดเจ็บด้วยห้าคนนะคุณผู้ชม หลังเกิดเหตุตำรวจสภ.เมืองลำปางก็เข้าไปตรวจสอบนะคะ
ก็กระจกรถ แล้วก็ด้านข้างของรถเนี่ยด้านซ้ายเสียหาย
กระจกแตกแบบนี้ค่ะ จากการสอบสวนนายพงเทพแก้วสนธิพนักงานขับรถคนที่หนึ่ง
ให้การว่าขณะที่ออกจากสถานีขนส่งอาเขตเชียงใหม่ มุ่งหน้าไปกรุงเทพ
มีผู้โดยสาร สิบเจ็ด คน แล้วก็เข้าไปรับผู้โดยสารที่สถานีขนส่งลำปางที่นี่อีก ห้า คน
ก่อนเกิดเหตุจอดรถที่ช่องจอดของสถานีขนส่ง ดึงล็อกเบรกมือเอาไว้ก่อนลงจากรถ
เพื่อไปลงเวลาคล้อยหลังไปแป๊บเดียวผู้โดยสารก็ร้องเอะอะโวยวายกันใหญ่
วิ่งหนีตายกันโอละหมานหันไปอีกทีเห็นรถของตัวเอง
ถลายขึ้นไปชนกับเก้าอี้มีคนได้รับบาดเจ็บแล้วตัวเองบอกว่า
คนขับรถเนี่ยก็วิ่งขึ้นไปปิดสวิตช์เกียร์ที่ระบบเกียร์ออโต้
ที่แท้จริงต่อไปแล้วก็นำตัวคนขับรถไปตรวจวัดหาแอลกอฮอล์
หาสารเสพติดแล้วก็สอบปากคำเพิ่มเติมอีกครั้ง
ถึงแม้ว่าจะอ้างว่าดึงเบรกมือเอาไว้แล้วก็รถไหลตัวเองวิ่งขึ้นไปบนรถ
เพื่อแก้ไขปัญหาปิดสวิชเกียร์แล้วแต่ตำรวจบอกว่า
ยังไม่เชื่อร้อยเปอร์เซ็นต์เดี๋ยวต้องตรวจสอบเพิ่มเติมอีกนะคะ
เพราะอะไรเพราะว่าไปดูภาพจากกล้องวงจรปิดอีกมุมหนึ่งค่ะ
เห็นชัดเจนว่าก่อนที่รถจะพุ่งขึ้นชาญชาลา
นายพงเทพพนักงานขับรถ ขึ้นไปบนรถเรียบร้อยแล้ว
ไม่ได้อยู่นอกตัวรถตามที่อ้างว่าเนี่ยค่ะ
ตัวเองเนี่ยขึ้นไปบนรถก่อน อืมรถก็จอดนิ่งดี
ใช่คือตัวเองอ้างว่าตัวเองไม่ได้อยู่ในรถนะ
รถถลายไปแล้วค่อยขึ้นรถไปช่วยแก้ปัญหาแต่ภาพเนี้ยค่ะ
ภาพนี้มันมัดตัวคุณคนขับรถ ว่าคุณขึ้นไปบนรถก่อน ค่ะ
ก่อนที่รถจะถลายเนี่ยค่ะพุ่งเข้าไป
ตำรวจก็เลยต้องตรวจสอบเพิ่มเติมอย่างละเอียดนะคะ
เพราะว่าเรื่องนี้มันให้การขัดกันอยู่
ภาพเป็นอีกอย่างหนึ่งคนขับรถพูดอีกแบบนึง
บริษัทขนส่งจำกัดก็อำนวยความสะดวก
ในการจัดรถไปรับผู้โดยสารที่จะเดินทางไปกรุงเทพมหานครกับรถเที่ยวนี้
ก็ให้ใช้รถคันอื่นไปแก้ไขปัญหาให้เป็นที่เรียบร้อย
ผู้ที่บาดเจ็บก็นำตัวส่งโรงพยาบาลนะคะ